มีเจ้าหน้าที่มาแสดงตนว่าจะจับกลุ่มพ่อค้า

แต่พ่อค้าก็บอกว่าเอ๊ะแล้วไหนล่ะ

ปรากฏว่าจึงถูกเผยแพร่ออกมาเป็นคลิปนี้นะครับ

ผมถ่ายหมดนะครับ

นี่ครับ
ของร้านเขาแล้วกันนะเขาโดนกันเยอะๆ
รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่พี่อธิบายให้ประชาชนฟังหน่อยดิพี่

เอาพี่เนี่ยเอาพี่พี่โชว์บัตรหน่อยว่าเจ้าที่เอาชื่ออะไร
เอาแสดงบัตรหน่อยพี่

อ้าวพี่ไหนพี่ เมื่อกี้ผมโทรถามโรงพักเขาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อ่า

เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าเลี้ยวซ้ายสุดซอยเขาโพสต์คลิปนี้เอาไว้นะครับ
ไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่ทำไมไม่แสดงบัตรไม่แสดงเอกสาร
มาถึงก็บอกจะจับของละเมิดลิขสิทธิ์หิ้วของขึ้นรถไปเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดอเวกตำบลบางเดืออำเภอเมืองปฐุมธานี
ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะคลิปก็อธิบายภาพได้ชัดเจนแล้วนะครับ
โดยทั้งสี่คนได้เข้าตรวจยึดสินค้าที่อ้างว่าละเมิดลิขสิทธ
แล้วก็นำขึ้นรถพ่อค้าแม่ค้าเห็นเหตุการณ์ต่างล้อมรถ
ต่อว่าอย่างหนักจนทั้งสี่ขับรถออกไปพร้อมสินค้าที่ยึดไปดังกล่าว
จากการสอบถามไปยังนายชัยวัดองค์แสงพันธ์
พ่อค้าขายเสื้อในตลาดอเวกบอกว่าทั้งสี่คนไม่มีเอกสารอะไร

แล้วก็ชาวบ้านอยากทราบว่าทั้งสี่คนเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยไหน
ด้านเจ้าของร้านที่ถูกยึดกางเกงไปทั้งหมด
ก็ต้องไปเคลียร์แล้วก็สามารถนำทรัพย์สินกลับมาได้
ไปเคลียร์แสดงว่าก็ถูกยึดไปจริงสิ หรือเปล่านะครับ